สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้พระฤหัสบดีแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเราเพิ่งพูดกันไปเองว่าตัวเลขโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
โอ้โหวันนี้เยอะที่สุดนะคะสี่สิบเจ็ดศพและตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่ดีอะคุณ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะวันนี้ค่ะผู้ติดเชื้อใหม่นะคะเอาเฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ย สามพันสามร้อยยี่สิบสาม รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ สองพันหนึ่งร้อยสี่ ราย เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ราย
รักษาหายสองพันกว่ารายนะคะแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือยอดผู้เสียชีวิตนะคะ
ตั้งแต่มีการระบาดโควิดสิบเก้าในประเทศไทยมา
วันนี้เรามียอดผู้เสียชีวิตสูงที่สุดที่เคยมีมาที่ สี่สิบเจ็ด ศพแล้วนะคะคุณผู้ชม
โดยตอนนี้มีผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ราย
ใส่ท่อช่วยหายใจอีกสามร้อยเก้าสิบเก้ารายนะคะ
เมื่อเอาไปเทียบกับตัวเลขของผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย
นี่ค่ะถ้าเป็นยอดสะสมนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยกว่าสามล้านเข็มแล้ว
เข็มแรกได้รับกันไปสองล้านสองแสนกว่าเข็ม
ที่สองก็คือเก้าแสนเก้าหมื่นกว่าเข็มนะคะ
เราต้องทำเป้าให้ได้ปลายปีนี้ก็คือ
ต้องครบประชากร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
นี่เรากำลังจะเข้าสู่เดือนที่หก
คือช่วงครึ่งปีหลังแล้วนะคะ
โศกสบคออกมาขอความร่วมมือแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงช่วยกันระมัดระวัง
แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดให้เร็วที่สุด
เพื่อจะได้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อ

โอ้โหคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เมื่อประมาณสักต้นสัปดาห์
เราบอกว่ากรุงเทพมีคลัสเตอร์ที่ต้องระวังประมาณ ยี่สิบแปด คลัสเตอร์
วันนี้ สี่สิบเอ็ด คลัสเตอร์แล้วนะคะ มี คลัสเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ สอง เท่า
ซึ่งคลัสเตอร์ใหม่ที่เจอเนี่ยก็มีที่โรงงานเย็บผ้าเขตทุ่งครุด้วย
ทุกคนตอนนี้ต้องตั้งกาดแล้วล่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในคลัสเตอร์เสี่ยงไม่เสี่ยง
หรืออยู่ที่ไหนพื้นที่ไหนเขตไหนจังหวัดอะไร
ขอให้ตั้งกาดสูงประหนึ่งว่าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเอาไว้ตลอดเวลา
เพื่อป้องกันตัวเองตอนนี้หวังพึ่งตัวเองก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งไปพึ่งคนอื่นนะส่วนที่จังหวัดสมุทรประการตอนนี้ก็
สถานการณ์น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะมีผู้ป่วยรายใหม่สองร้อยแปดสิบรายค่ะ
ก็เลยทำให้สมุทรปราการเนี่ยขึ้นมาเป็นจังหวัดอันดับที่สองของผู้ติดเชื้อในประเทศ
รองจากกรุงเทพมหานครแต่ห่างกันเยอะอยู่นะคะ
สมุทรปราการที่สองเนี่ยเจอสองร้อยแปดสิบรายแต่กรุงเทพวันนี้แปดร้อยเก้าสิบสี่รายนะคะ
โดยสมุทรปราการเนี่ยเจอคลัสเตอร์ใหม่เหมือนกันค่ะ
เป็นโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูปสัตว์น้ำตอนนี้พบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยสิบหกรายแล้วนะคะ
ส่วนคลัสเตอร์ที่เราติดตามเชิงลุกกันมาก่อนหน้านี้

วันนี้พบอีกสองร้อยห้าสิบหกคนค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษาฝึกงานจากหลายจังหวัด
ผลด่วนพิเศษซึ่งก็มีศักยภาพในการตรวจเนี่ย
ตกวันละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวอย่างค่ะก็จะสามารถค้นหาผู้ติดเชื้อ
ให้เข้ารับการรักษาได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ พอพูดถึงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มสูงขึ้น
เพิ่มสูงขึ้นนอกจากกาดที่เราต้องไม่ตกแล้วเนี่ยนะคะ
มองดูเรื่องของการฉีดวัคซีนตอนนี้การลงทะเบียนเนี่ยแต่ละจังหวัด
อย่าลืมนะคะติดตามให้ดีว่าจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่เขามีช่องทางการลงทะเบียนอย่างไร
วันนี้ที่กรุงเทพมหานครมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการลงทะเบียนนะคะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาหลายคนเริ่มลงทะเบียนกันแล้วมีสามช่องทางเนี่ยนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนย้ำก่อนว่าจะต้องเป็นกลุ่มประชาชนที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สิบ เดือน
ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะเป็นการย้ำว่าคุณจะได้คิวแน่นอน
คือเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะสามช่องทางดังนี้นะคะ
ช่องทางแรกค่ะ แอปเป๋าตังแอปเป๋าตังเนี่ยคือตอนสมัครนึกภาพนะคะ
เราจะใส่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนชื่อสถานที่วันเกิด
ข้อมูลนั้นแหละค่ะเขาถือว่าเขามีข้อมูลของเราแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครเข้าไปแอปเป่าตังค์เลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะคะ
จะมีคำว่าไทยร่วมใจลงทะเบียนวัคซีนกดตรงนั้นแหละค่ะ
ทำตามขั้นตอนคุณจะได้รับคิวทันทีนะคะแต่ว่าการฉีดเนี่ยก็แล้วแต่วันนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐต่าง
ก็คือเรื่องของไม่เคยโหลดแอปเป่าตังค์เนี่ยนะคะ
แต่มีช่วงเวลานะหกนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่ม
กลุ่มที่สามกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อันนี้เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่านนะคะ
ท็อปเดลี่ บิ๊กซีมินิบิ๊กซีแฟมิลี่มาร์ท
แต่ว่ามีช่วงเวลากำหนดนะคะแปดโมงครึ่งจนถึงสิบแปดนาฬิกา
เริ่มตั้งแต่เที่ยงของวันนี้และจะมีไปเรื่อยนะคะ

และย้ำว่าเป็นการลงทะเบียนเฉพาะ
คนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนที่ร้านสะดวกซื้อ
มองว่ามันก็ใกล้ดิฉันเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนนะคะ
เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อ สามพันสามร้อยสิบสี่ สาขาทั่วกรุงเทพ
อันนี้เฉพาะเซเว่นอีเลเว่นนะคะแต่ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละร้านเนี่ย
ขั้นตอนเขาคล้ายกันแหละค่ะเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยไปแจ้งพนักงานในร้านให้ดำเนินการลงทะเบียน
จากนั้นจะมีการตรวจสอบข้อมูลเลือกวันเลือกเวลาเลือกสถานที่ฉีด
กลุ่มประชาชนที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีกับอีก สิบ เดือนและไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เจ็ด โรคเสี่ยง
ยังรองรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมสามสิบสามอีกด้วย
นี่คือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนได้นะคะ
ส่วนสถานที่ที่คุณเลือกได้ไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ
ดูว่าจุดไหนใกล้คุณมากที่สุด ยี่สิบห้า จุดตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเซ็นทรัลลาดพร้าวสยามพารากอน ไอคอนสยามสามย่านมิตรทาวน์
ใครสะดวกจุดไหนเลือกได้เลยนะคะซึ่งจะเริ่มฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
กรทมเองก็จะเร่งกระจายวัคซีนให้ได้มากที่สุดช่วงเวลานี้นะคะโดยเฉพาะเดือนนี้แหละ
เดือนมิถุนายนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้เร็วที่สุด
พร้อมทำให้เราทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
หากมีข้อสงสัยคือตอนนี้เองเครือข่ายต่างเขาเปิดคู่สาย สี่ร้อยห้าสิบ คู่สาย
ใครที่เอ๊ะไม่แน่ใจทำยังไงดีโทรไปเลยนี่โทรฟรีด้วยนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะใช่ค่ะ

ครั้ง สาม ช่องทางนี่เราสามารถขึ้นกราฟิกช่องทาง สาม อัน
คุณผู้ชมดูอีกทีนึงได้ไหมคะคุณผู้ชมจะได้แคปหน้าจอเอาไว้ให้
ช่องทางเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่แอปพลิเคชันเป๋าตังค์ค่ะ
หรือว่าที่ร้านสะดวกซื้อต่าง
แล้วคุณผู้ชมก็ไปเลือกลงตามสะดวกตามช่วงเวลาที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ

ก็คือเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเองนี่แหละ ค่ะ
เขาจะมีวิธีการแตกต่างกันไป
แต่โคต้าจะน้อยหน่อยในแต่ละวันก็ต้องแย่งชิงกัน
เพราะว่าให้โคต้าแต่ละเครือข่าย
ข่ายละ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันเท่านั้นเองค่อนข้างน้อย